เรื่องนี้ก่อนนะฮะให้ท่านผู้ชมดูเรื่องนี้ก่อนเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่นครศรีธรรมราชนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะฮะถ้ามีภาพเอาภาพขึ้นมาเลยนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้เนี่ย จะเห็นเหตุการณ์ที่มีการยิงกันเสียชีวิตนะฮะ ตรงนี้นะครับรายละเอียดเดี๋ยวไล่ให้
ค่ะ อืม ดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้ฮะนี่คือเจ้าของร้านขายของชำ นะ อ่าเดี๋ยวดูภาพใหญ่ๆนะฮะจะได้ดูชัดๆนะครับตอนนี้ เข้ามาใน ร้านแล้ว ค่ะ โอ้ นี่ฮะคนที่ถือ
จากบ่อน้ำนะฮะค่ะอ่าเขาเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันอะ
อืมมีปัญหาเรื่องการสูบน้ำจากบ่อน้ำกันนะครับ
กล้องวงจรปิดที่ท่านชมเมื่อสักครู่นี้ก็คือร้านแห่งนี้นะครับ

โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

บอกไปว่าเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ก่อนแล้วกันนะหมายถึงเช้าวันนี้ เดี๋ยวจะไปถอดให้
หลังจากนั้นเจ็ดโมงเช้าวันนี้ ได้กลับมาอีกรอบนึงแล้วก็มาโวยวายเหมือนเดิมนะ
ทีนี้ลูกชายเธอก็เลยบอกไปว่า
เดี๋ยวซื้อน้ำยางเสร็จก่อนเดี๋ยวไปถอดให้
นี่ฮะท่อนี้ครับท่านผู้ชมครับที่โยงไปนู่นอะ ไปถึงบ่อน้ำนะ
ก็ทำให้ผู้ตายเนี่ยวิ่งปรีเข้ามาแล้วก็ถือมีดพระมาด้วยนะครับ
ก็เลยมีการยิงกันเสียชีวิตหลังเกิดเหตุนายธรรมเทพลูกชายของเธอก็วิ่งหนีเข้าไปในป่า
ตอนนี้สามีของเธอก็ออกไปตามหาแล้วเพื่อให้มามอบตัวนะนี่ฮะ
ส่วนคนก่อเหตุยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยนะ
มามีปัญหาก็เนี่ยแหละนะ เรื่องของการเนี่ย
มาบอกให้ถอนปั๊มน้ำอะไรตั้งแต่เมื่อคืนจนตอนเช้าเขาก็มาทวงเนี่ย ไม่เคยมีเลยเลยนี่ไม่เคยเล่น
ดีมาตลอดนี่ มันไม่ใจแรงไม่เคยแรงว่าไม่ให้ตังค์ให้เราได้เลยแรงดีแต่วันนี้ไม่รู้ปั่นปลื้อนี่แหละขึ้นปั่นปลื้อ
เห็นว่าเขาก็มาซื้อยางมาขายน้ำยาง
นายธรรมเทพก็หลังจากก่อเหตุตอนนี้หนีเข้าป่าไปนะฮะยังตามตัวอยู่นะครับ
ทีนี้ทางฝั่งของผู้เสียชีวิตนะครับเราก็ต้องไปฟังความทางนี้เขาหน่อย
เราก็ไปคุยกับทางพ่อของนายสุดรักหนูแดงนะฮะอายุสามสิบห้าปีที่เสียชีวิตเนี่ย
คุณพ่อเนี่ยบอกว่า ไม่รู้สาเหตุเรื่องการทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องปั๊มน้ำของทั้งสองฝ่ายเลยนะ
ก็คือฝ่ายลูกชายก็คือนายสุดรักกับฝ่ายคนที่ยิงก็คือร้านขายของชำคือนายธรรมเทพเนี่ย
เพราะว่าลูกชายเนี่ยไปอยู่ที่บ้านที่สวนยางเนี่ยใกล้กับปั๊มเนี่ยอยู่คนเดียว
เพราะว่าต้องไปคอยกรีดยางอยู่ที่นั่นแล้วเวลาได้ยางมายางที่กรีดเนี่ย
ก็เอาไปขายที่บ้านนายธรรมเทพนั่นแหละทั้งสองฝ่ายก็ถือว่าเป็นเครือยาศกันด้วยซ้ำนะครับ
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน พ่อบอกว่านิสัยของนายสุดรักลูกชาย
ไม่ใช่คนเกเรไม่ใช่คนทำร้ายใครไม่เคยเป็นอันทภาณนะฮะ
ก็วางไว้กันตั้งแต่เริ่มลงทุเรียนกัน จนตอนนี้ทุเรียนก็โตแล้ว ห้าปีแล้ว อืม ค่ะ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรแม้ว่าบ่อน้ำนี้มันจะอยู่ในที่ที่เป็นสวนยางของลูกชาย
ที่เขาคอยกรีดยางนะแต่มันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรกับสวนยาง
มันก็แค่โยงผ่านมาแบบนี้ค่ะแต่พ่อของนายสุดรักยอมรับว่าลูกชายเนี่ย
มีอาการทางจิตประสาท เพราะว่าเคยเสพยาเสพติดนะฮะเสพยาเสพติดมากเกินไป
จนต้องพาไปบำบัดรักษาแต่อาการก็ดีขึ้นแล้วนะ
ไม่รู้ว่ามาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไงนะที่ลูกชายบุกไปที่บ้านเขาเนี่ย

เพราะว่ามันติดยา หลวงก้อนใช่ไหมมันติดยา แต่ก็ลุงป้าไปรักษา ไปอยู่ไล่เดือนกี่เดือนได้ก็เหมือนเรา แปดแปดเลยไอ้ตัวยิ่งใช่ไหมครับ ครับ
ไม่มีเลยนี่นี่ลุงกะจีว่าถ้าว่ามันเจ็บข้าไม่บายเลยก็มันก็มาเลย
เรียมไอ้ตัวนี้มาเรียมแต่นี่วันลุงกับมาหนังประจำไม่มีในกับลุงกับไรกับในครอบครัวของลุงไม่มีปัญหาอะไรเลย
พ่อเราทราบไหมว่าตัวของที่ลูกชายเนี่ยไปแบบไปทะเลาะกับเขาเรื่องปั๊มน้ำอะครับ ไอ้เรื่องนั้นก็ลุงไม่รู้อะลุงไม่ได้รู้เลยเลยลูกตรงนั้น ไม่เคยเล่าเลยนี่ลูกนั่นนะเพราะว่า เขาก็ไม่เคยเล่าให้เราฟัง
แต่ว่าลุงไปบ้านเขาคำแล้วเขาก็ไม่ได้แรงอะไรเลย

พฤกษวานิสภูมิกับการสพบังขันที่นครศรีธรรมราชบอกว่า
หลังจากก่อเหตุแล้วนะครับนายธรรมเทพตอนนี้ก็หลบหนีไปนะครับ
ก็กำลังรอให้ทางญาติเนี่ยช่วยติดตามตัวให้นะครับ
เพื่อให้มามอบตัวแล้วก็มาต่อสู้คดี
จะป้องกันตัวหรือไม่ป้องกันตัวอะไรยังไง

แล้วก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะฮะ ค่ะ